ไม่เบื่อข้างหลังเลยเหรอ หน้าลงเลยหน้าลงเลย ได้แล้วออกเลย พี่ครับก้มหน่อยครับ ได้ได้
ค่ะเบื้องต้นอยากให้คุณแพทยังแสดงความบริสุทธิ์ใจในเรื่องของการไม่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายฟอกเงินของไซสนะค่ะ
ทุกประเด็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแพทจะยกหน้าที่ทั้งหมดให้กับทนายแพทเป็นคนตอบทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่ง ตรงนี้ถ้าสงสัยอะไรเนี่ยแพทย์ขออนุญาตให้พี่ๆถามจากทนายของแพทย์ทั้งสองคนเลยค่ะ
เบื้องต้นประเด็นที่เจ้าพนักงานปปสที่ได้ขอความร่วมมือมาชี้แจงในครั้งนี้

ก็ ในวันนี้ครับเป็นเรื่องที่ต่อมาจากที่เราเคยให้การไว้เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาอันนี้นะครับในวัน
ได้มาจากการแสดงอะไรอันนี้นะครับเราก็มาชี้แจง
ประเด็นเงินหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะคะ ตรงนี้พนักงานสอบสวนครับ

อันนี้ต้องให้เจ้าพนักงานเป็นคนตอบเราตอบแทนไม่ได้เรามีหน้าค่ะ
ที่แค่แสดงข้อเท็จจริงเ ท่าที่เรามีอยู่และที่เราหาได้เนี่ย ค่ะ
นำเสนอ นะครับส่วนดุลพินิจในการวินิจฉัยว่า ค่ะ
เกี่ยวข้องหรือไม่ยังไงต้องถามเจ้าพนักงาน
ช่วงจังหวะเวลาของเงินล้านเก้าที่มีการโอนระหว่างคุณเบนเลสซิ่งมาคุณแพทมันเป็นช่วงเดียว
กับที่มีธุรกรรมการเงินต้องสงสัยของคุณเบนซ์
ตรงนี้เรามีอะไรมาชี้แจงว่ามันไม่ได้เป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินของเครือข่ายอะค่ะ

เงินมีขาเข้าและขาออก นะครับ ค่ะ
ขาเข้าเนี่ยจากคุณเบ้นที่โอนมาให้ทางน้องแพทเนี่ย
เราไม่ทราบที่มาว่าสามีจะได้เงินมาจากส่วนไหน นี่นะครับ ค่ะ
แต่ในส่วนของเราเนี่ยเราอธิบายส่วนของเราที่เราโอนคืนกลับไปให้สามีเนี่ยเราอธิบายได้

อย่างเมื่อกี้หลังจากที่ชี้แจงไปเป็นยังไงบ้างครับเรียกว่าเคลียร์ไหมหรือว่ายังไง เออ
สำหรับตัวผมผมว่าดีแต่เคลียร์หรือไม่ต้องต้องถามเจ้าพนักงานครับผม
ค่ะ เจ้าพนักงานยังเรียกเอกสารอะไรเพื่อที่จะดูส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของความเชื่อมโยง
ว่าถึงแม้เป็นสามีภรรยากันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่ไหม
ณวันนี้ไม่มีเอกไม่มีเรียกนะครับ ไม่มีเรียกเอกสารเพิ่มเติม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านอาจจะวินิจฉัยแล้วถ้าจำเป็นต้องเรียกอีกก็เรียกได้
เราก็ยินดีให้ความร่วมมือตลอดครับ ทางด้านแพทย์อาจารย์วันนี้เราจะเขาเป็นเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก ไม่มีอะไรเลยค่ะปก
กติค่ะก็อย่างที่ทนายทั้งสองคนของแพทย์
ได้บอกไปเมื่อกี้ค่ะก็คือเราทำตามหน้าที่ที่เราจำเป็นต้องทำแค่นั้นเองค่ะ
อะไรที่สงสัยแล้วก็มาให้อะไรที่เขาอยากได้เพิ่มแล้วก็เอามาให้เพิ่มแค่นั้นเองค่ะ
สามียังคงยืนยันในเรื่องของการต่อสู้คดีว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่หรือเรื่อง
ตรงนี้คือแพทย์กับพี่เบนไม่ได้คุยกันนะคะเวลาส่วนใหญ่
แทนโทษเราตอบแทนไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะไปทำให้เนื้อคดีเขาเสียไปนะครับอันนี้นะครับ
เรา ที่จะเดินทางมาวันนี้คุณเบ้นมีการให้กำลังใจไหมคะที่จะมา
ลูกมาให้ดูค่ะว่ากินนมแล้ว ก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับ
ว่าโดยภาพลักษณ์ของตัวน้องเองนะครับเท่าที่อยู่ในวงการมาสิบกว่าปีเนี่ย
เขาก็อยู่ในกรอบแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องที่เสียหายเกี่ยวกับ
พัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพลักษณ์ส่วนนี้
ก็เป็นเครื่องยืนยันในตัวน้องได้ณระดับหนึ่งนะครับว่าไม่รู้
ไม่เห็นจริงๆครับผม พอบอกได้ไหมคะ
ว่าเกือบสามชั่วโมงค่ะทางปปสเองเนี่ยเขามีประเด็นไหนที่สงสัย
แล้วก็อยากให้ทางทางคุณแพทเองได้มีการชี้แจงค่ะ คือขั้นตอนตาม
กฎหมายเนี่ยครับกระบวนการพิสูจน์เนี่ยมันมีหลายขั้นตอน
เพราะเราจะเห็นตั้งแต่ ตำรวจกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยา
เสพติดวันนี้มาถึงขั้นที่สองนะครับ ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยา
เสพติดยังมีสำนักงานปปงอีกนะครับเรามีกระบวนการตรวจสอบ
ความถูกต้องหลายหลายหลายขั้นตอน ซึ่งเราก็เชื่อว่า ทุกส่วนให้ความ
ยุติธรรมแน่นอนครับ ค่ะถามคุณแพทย์นิดนึงค่ะ เมื่อช่วงบ่ายที่
ผ่านมาผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดบอกว่าณขณะนี้ถือว่าคุณเบน
ยังไม่สามารถที่จะชี้แจง สิบเก้า รายการของเงินต้องสงสัยได้เลย
ตรงนี้เรามีการพูดคุยไหมคะว่าที่ผ่านมามันมีอะไรต้องสงสัย
มันเกิดผิดพลาดอะไรในความเป็นสามีภรรยากันว่าเงินมันเข้ามา
ได้ยังไงสิบเก้ารายการ ในฐานะสามีภรรยา กันคือแพท กับพี่ เบน
เราเราเกี่ยวข้องกันในส่วนที่มันจำเป็นเท่านั้นนะคะ ส่วนอื่นเราไม่ได้ ค่ะ
ถามถ่ายหรือว่าแตะอะไรกันมากมายอะค่ะก็คือพูดง่ายว่าถ้าอยากจะรู้
อะไรในส่วนนั้นต้องต้องถามเจ้าตัวเองอะค่ะ เงินเงินหลายล้านเลยที่
โอนเข้าสามีเราเขาเคยเล่าให้ฟังไหมคะว่าทำธุรกิจอยู่กับคุณบอย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะ คือธุรกิจที่เราเห็นที่สามีเราทำ
ก็อย่างที่ เห็นนะคะ มี ร้านเป็นพรีเซนเตอร์ มี อีเวนต์ ซึ่งเราก็เห็นตามนั้นนะคะ ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
อย่าง นี้ครับ คือในส่วนของคุณเบนเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็โอเค
ซึ่งคุณเบ้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับ คุณแพทคงจะตอบแทนอะไร
ให้ไม่ได้ในส่วนนี้นะครับต้องต้องต้องต้องขออนุญาตในส่วนของ
คุณเบนจริงๆเลยนะครับเอาถามในส่วนของคุณคุณแพทย์ดีกว่าไหม
แพทรู้จักคุณบอย นาคคำไหมคะเพื่อนสามีเรา อ่า
เป็นเพื่อนสามีก็ต้องรู้จักสิคะ ค่ะ รู้จักกันแล้วรู้ ไหมว่าเขาทำธุรกิจด้วยกัน
ธุรกิจอันนี้คือแพทย์ไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าเขาทำธุรกิจหรืออะไรยังไง
หรือพี่เบ้นจะทำธุรกิจกับใครเนี่ยคือต้องบอกว่าด้วยที่เรารู้จักกันค่ะ
คบหากันเนี่ยนะคะคือเรารู้อยู่แล้วว่าพี่เบ้นมีธุรกิจ
แต่ทำกับใครหรืออะไรยังไงบ้างเนี่ยต้องถามเจ้าตัวเองดีกว่าค่ะ
สำหรับให้ความร่วมมือชี้แจง ณปัจจุบันไม่มีครับ
ครับไม่มีนะครับงั้นขอบคุณมากนะครับ
เท่านี้ ก่อนครับ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะทั้งสามท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ แพทจ้ะ